และไปล่องแพรที่ลำน้ำเข็กนะคะ
เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ล่องแพอย่างเดียว แล้วจ๋า อ่าฮะ
เพราะว่าเขาไปค้นพบน้ำตกแห่งใหม่นะคะ
แล้วก็ตั้งชื่อน่ารักด้วยชื่อว่า

เขาบอกที่นี่ยังสมบูรณ์ทางธรรมชาติสูงนะคะ

ประกอบพิธีเจิมรูปปั้นม้าสีหมอก
สัญลักษณ์ของน้ำตกม้าสีหมอก
ที่บ้านหมู่ที่สามตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทอง

ของนายพลชัยแสงทองคำ

วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
โดยมีชาวบ้านในพื้นที่
ร่วมพิธีท่ามกลางนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่ง

หลังจากที่ทราบข่าวว่ามีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เปิดให้เล่นน้ำแล้วก็พักผ่อนด้วย
นายพลชัยกล่าวว่าน้ำตกม้าศรีหมอก
แบบนี้นะคะมีพื้นที่ขนาด แปด ไร่
มีลำน้ำเข็กไหลผ่านความยาว หนึ่ง กิโลเมตร
ช่วงนี้ระดับน้ำลดลงนะคะ
ทำให้มีโขดหินและลานหินโผล่เป็นบริเวณกว้าง
สวยไปอีกแบบ ใช่ค่ะเหมาะกับการพักผ่อนแบบแช่น้ำไง

แต่ว่าพอน้ำลดก็จะเป็นแอ่งแบบนี้ไปนั่งแช่ได้นะคะ
เหมาะแก่การพักผ่อนเล่นน้ำคลายร้อน
ไม่มีอันตรายเพราะว่าเพราะว่าไม่มีแอ่งน้ำที่ลึกค่ะ
อกจากนี้อยู่ไม่ไกลจากน้ำตกแก่งซาง
ที่นักท่องเที่ยวนิยมแวะพักผ่อนเล่นน้ำ
ทำให้ม้าศรีหมอกน้ำตกม้าศรีหมอก
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้กว่า

แล้วก็มีร้านอาหารให้บริการด้วยนะคะ

แสงใจกล้ากลอยนะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวจากเพชรบูรณ์ที่เดินทางมาดูเลย
บอกว่าพาครอบครัวมาเที่ยวที่พิษนุโลก

บอกว่าน้ำตกม้าศรีหมอกมาทางนี้นะ

ไม่มีร่องรอยของการบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ

ไม่มีแอ่งน้ำลึกและน้ำก็ไม่ไหลด้วย
ครับไปล่องใต้ไปตรังกันต่อนะครับ
ไปล่องแพรชมป่าโกงกางที่นี่กันบ้าง
แล้วก็ชมวิวแบบนี้คุณ สามร้อยหกสิบ องศาสวยมาก

สวยมากนะฮะบนเขาจมป่านะครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติแห่งใหม่
ของบ้านขยงตำบลบางศักดิ์อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
สถานที่แห่งนี้ยังไม่เคยเผยโฉมที่ไหนมาก่อน
นอกจากในเช้าสดใสของเรา
ให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนหน้านี้ไปแล้ว
ว่าเขาเตรียมเปิดสถานที่ท่องเที่ยว
และตอนนี้เขาก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ

ชาวบ้านจะนำนักท่องเที่ยวขึ้นแพร่ไปก่อน
ล่องไปตามคลองป่าชายเลนประมาณ สี่สิบ นาทีแบบเมื่อสักครู่นี้
หลังจากนั้นก็เดินสำรวจเขาจมป่า

ลัดเลาะไปตามซอกหินนี่คุณ

ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของร่างกายแล้วก็ชุดของท่านด้วย

ก็จะเดินไปเส้นทางเดินชัน
มีทั้งหมดสามชั้นประกอบกับหินภูเขาลูกนี้แหลมคม
อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ชั้นแรกจะเป็นป่ากงกลางที่สวยงามสลับกับคลองที่ทอดยาว
เดินขึ้นไปชั้นที่สองนั่งพักให้หายเหนื่อยหน่อย

แต่ต้องปีนบันไดไม้ที่สูงเกือบเก้าสิบองศา

นี่นะครับหลายจุดนะต้องปีนขึ้นไปแบบนี้

คุณวัดขนาดตัวก่อนนะ

ใช่นะครับก็ต้องดูด้วยต้องอดต้องทนพอสมควรนะครับ

คุณมองไปนะฮะเห็นวิวธรรมชาติแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
เห็นป่าโกงกลางสีเขียวผืนใหญ่

คลองเหมือนงูเลื้อยออกสู่ทะเล

ทั้งหมดใช้เวลาเดินขึ้นลงประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที

ลงจากภูเขาออกสู่ทะเลที่ปากอ่าวบ้านตะเป๊ะนะครับ
ก็จะเห็นเนินทรายขนาดใหญ่ขวางอยู่ตรงหน้า

ชาวบ้านที่นี่ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เลยนะครับ
แต่หลายคนลงความเห็นว่าน่าจะตั้งชื่อว่า
ลานตรงนี้นะว่าหลังไดโนเสาร์

ขึ้นไปเห็นสภาพแบบนี้แล้วแบบหายเหนื่อยเลย

อาจจะดูแรกนี่ร่องแพร่ในคลองนี่ชิว
สบายมีน้ำมีท่ามีอาหารนิดหน่อย
นั่งแบบสบายดื่มน้ำ
พอก่อนลงแพร่ไกด์นำทางบอกลุย

เชือกรองเท้าใส่แจ็คเก็ตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
แบกเป้แบกเสบียงเข้าไปหน่อย